ท่านผู้ชมครับเมื่อคืนที่ผ่านมามีตำรวจหนุ่มนายหนึ่งต้องเสียชีวิตนะครับ
เพราะว่าไปเจอวัยรุ่นที่มีพฤติกรรมต้องสงสัยขี่จักรยานยนต์ไล่ตามไปบอกให้หยุดไม่ยอมหยุดนะฮะ ค่ะ
แล้ววัยรุ่นผู้ชายคนนี้ชักปืนมายิงใส่ตำรวจนะฮะ
สุดท้ายเนี่ยบาดเจ็บสาหัสแล้วก็เสียชีวิต
นี่จักรยานยนต์สายตรวจนี่ ล้มคว่ำอยู่กลางถนนตรงนี้นะฮะ
เป็นถนนวัดเขาไทยสายันอบตปากช่องอำเภอปากช่องจังหวัดนครราชศรีมานะครับ
ทุ่มครึ่งคืนที่ผ่านมานี่ฮะล้มอยู่ที่ข้างทางตรงนี้นะครับ
จักรยานยนตราโล่นะครับ ไฟหน้ารถยังติดอยู่เลยนะครับ
ล้อหลังนี่ทับหมวกกันน็อกเลขรหัสสายตรวจสอง
แล้วก็มีกองเลือดขนาดใหญ่อยู่กองหนึ่งด้วย
ผู้ที่ถูกยิงแล้วก็บาดเจ็บสาหัสนี่กระสุนเข้าใบหน้านะครับ
คือสิบตำรวจรีอัธพลบุญมีอายุยี่สิบแปดปี
ขวามือนี่นะฮะสุดท้ายเสียชีวิตนะครับ
ค่ะ สิบตำรวจตรีอัธพลเป็นผบหมู่ป้องกันและปราบรามสภปากช่องนะครับที่โคราช
ถูกคนร้ายยิงเข้าเนี่ยนะฮะกระสุนเนี่ยเข้าโหนกแก้มขวาเข้าคิ้วเข้าจมูก

หน่วยกู้ชีพก็พยายามช่วยเหลือนำตัวส่งโรงพยาบาลนะครับ
โรงพยาบาลปากช่องนานาแต่ว่าสุดท้ายเสียชีวิตนะครับ
คาดว่าคนร้ายเนี่ย โอ้โหนี่ฮะ ใช้ปืนที่เป็นปืนลูกซองยิงใส่ฮะ
มันก็เลยกระจายนะครับ วันนี้คุณกิติศักดิ์วิราชัยเจริญสุข
หรือว่าตินะฮะลงพื้นที่ไปตามความคืบหน้าเหตุการณ์นี้นะครับ
เพราะว่าตำรวจถูกคนร้ายยิงนะฮะในขณะที่เรียกตรวจค้น
หลังจากมีพิรุษ เมื่อพบวัยรุ่นชายขี่จักรยานยนต์อยู่
แล้วไม่ยอมหยุดตรวจนะฮะไม่ยอมหยุดให้ตรวจแต่ว่ายิงใส่เลยนะครับ
ที่เกิดเหตุเนี่ยคือหมู่บ้านหนองน้อยนะครับ
ตรงจุดเกิดเหตุถนนตรงนี้นะฮะยังมีรอยครูดอยู่บนถนนนะครับ
จากจักรยานยนต์สายตรวจของสิบโนตรีอัธพลนะครับ
แล้วก็มีกล้องวงจรปิดใกล้ที่เกิดเหตุในหมู่บ้าน
กับเส้นทางต่างที่คาดว่าคนร้ายจะหลบหนีนะฮะ
ตอนนี้ตำรวจก็กำลังมาตรวจสอบอยู่นะครับ
ซึ่งติที่ลงพื้นที่ไปเนี่ยไปเจอกล้องวงจรปิดที่อยู่ใกล้กับจุดเกิดเหตุนะครับ
จากบ้านของชาวบ้านในชุมชน นี่จะเห็นตรงนี้นะฮะ
บนถนนเนี่ยเห็นแสงไฟรถจักรยานยนต์ขี่ตามประกบกันมา
คาดว่าคันแรกเป็นของคนร้าย
คันที่สองที่ตามไปคือจักรยานยนต์สายตรวจของสิบโนตรีอัฐพล
จากนั้นกล้องวงจรปิดของชาวบ้านอีกชุดหนึ่งนะฮะ
จะจับภาพขณะคนร้ายขี่จักรยานยนต์หนีนะฮะ

แล้วสิบโนตรีอัธพลขี่ไล่ประกบมาในระยะกระชั้นชิด
ซึ่งตรงนี้จะได้ยินเสียงของสิบตำรวจรีอัฐพลเรียกให้คนร้ายหยุดนะฮะ
บอกให้จอดนะฮะ

หลังจากกล้องตรงนี้
จะมีกล้องที่ได้ยินเสียงคล้ายปืนดังขึ้นหนึ่งนัด

คือเวลาในกล้องวงจรปิดมันจะไม่ตรงกับเวลาจริงนะ

ก่อนที่จะมีรถจักรยานยนต์ที่ขี่ออกไปอย่างรวดเร็ว
คาดว่านี่คือรถของคนร้ายนะครับ
หลังจากยิงตำรวจแล้วแล้วก็ รีบขี่รถหลบหนีไป

ทีมข่าวของเราได้ภาพจากกล้องวงจรปิดอีกตัวหนึ่งนะฮะ

คนร้ายขี่รถหลบหนีมาตาม

เป็นช่วงที่ก่อเหตุยิงตำรวจมาแล้วนะครับ
คือเวลาในกล้องแต่ละตัวมันจะไม่ตรงกันนะฮะ
แต่เหตุการณ์เกิดขึ้นประมาณสามทุ่มกว่าเมื่อคืนที่ผ่านมา
คือจังหวะกล้องตรงนี้เนี่ย
ติบอกว่าให้สังเกตให้ดีนะครับ

เพราะจะเห็นคนร้ายเหลียวมองมาทางข้างหลัง
คล้ายกับระแวงว่ามีใครตามมาหรือเปล่า

คือตอนตำรวจไล่ตามประกบบอกให้หยุดจอดก็ยิงใส่ปั้งเข้าไปเนี่ย
แล้วก็ขี่หนีมานี่มีเหลียวดูด้วย

แต่ตำรวจในกระสุนเข้าหน้าเลยฮะ
บาดเจ็บสาหัสแล้วก็เสียชีวิต
ผู้ที่อยู่ในเหตุการณ์นะครับบอกว่า
เมื่อคืนที่ผ่านมาขณะที่รถจักรยานยนต์น้ำมันหมด
ก็จอดรถอยู่เพื่อรอคนมาช่วย

เธอเห็นตำรวจซึ่งก็คือสิบตำรวจรีอัธพลที่เสียชีวิต
ขี่รถสายตรวจออกตรวจอยู่ก็มานายเดียว โดยขี่จักรยานยนต์มาตามถนนหมู่บ้าน
ดินแดง เธอบอกขณะนั้นสังเกตเห็นว่ามีจักรยานยนต์อีกคันนึงเป็นฮอนด้าเวฟ
คนขี่เป็นผู้ชายท่าทางมีพิรุษ คนขี่นี่สวมเสื้อสีเทาแบบมีฮูต
ตำรวจก็เรียกให้หยุดตรวจ แต่รถคันนี้ไม่หยุดนะฮะขี่หนี ตำรวจก็เลยขี่รถไล่ตามอย่างกระชั้นชิด
คือถามว่าตามไปเนี่ยห่างกันสักเท่าไหร่เธอบอกเท่าที่ดูด้วยสายตาเนี่ย
ห่างแค่แบบสักศอกเดียวอะ แทบจะถึงตัวกันอยู่แล้ว ผ่านไปไม่นาน มีเสียงปืนดังปั้ง ค่ะ
ทีแรกเนี่ยเธอคิดว่าไม่คิดว่าเป็นเสียงปืนนะฮะเพราะมันไม่ชัดว่าคือเสียงปืนหรือเสียงอะไร
แต่มันเสียงดังปั้งค่ะทีนี้พอเธอเติมน้ำมันเสร็จมีคนมาช่วยอะไรเสร็จเธอก็ขี่รถกลับบ้าน
เห็นสิบตำรวจรีอัตภพล ที่เมื่อกี้นี้เพิ่งขี่รถไล่ตามรถคนร้ายเนี่ยฮะ
รถล้มนอนกองอยู่กับพื้น เธอก็จอดรถรีบลงไปดู สิบตำรวจตรีอัธพลตอนนั้น
เลือดเต็มหน้าไปหมดเลยค่ะเธอก็รีบโทรแจ้งตำรวจให้มาช่วยเหลือกัน
ตอนแรกหนูไม่รู้หรอกว่ารถเหมือนแบบบิดแข่งกันมาหรือเปล่าหรือเปล่า
คราวนี้หนูเห็นรถผู้ต้องหาขี่ไปก่อนแล้วรถตำรวจก็ขี่ไล่ตามจี้มา
แล้วคราวนี้ พอได้สักพักนึงก็ได้ยินเสียงปั้ง

จากนั้นหนูก็ขี่รถกลับบ้านมาดูดน้ำมันรถที่บ้าน
เพื่อที่จะไปเติมก็ไปอยู่ตรงที่ไปเติมน้ำมันตรงที่เกิดเหตุ
ก็เห็นพี่ตำรวจนอนอยู่ตรงนั้นแหละ
พันธุ์ตำรวจเอกฉัดนรงภูมิกับการสพปักช่องนะครับ
บอกว่าปกติสายตรวจรถจักรยานยนต์ของตำรวจเนี่ย จะมีตำรวจ
เข้าเวรกันสองนาย เขาจะออกกันเป็นคู่บัดดี้ แต่ ค่ะ
ก็เลยเหลือแต่สิบตรีอัฐพลที่ออกตรวจนายเดียวในพื้นที่เกิดเหตุ
ก่อนเกิดเหตุไปตรวจที่หมู่บ้านมดินแดง แล้วก็แจ้งเข้ามาที่ศูนย์วิทยุของโรงพัก
จากนั้นก็เงียบหายไป จนพบว่าสิบตรีอัฐพลขี่รถไล่ตามรถของคนร้ายต้องสงสัย
คาดว่าคงเห็นคนนั้นเนี่ยท่าทางมีพิรุษน่าจะมีสิ่งผิดกฎหมายก็เลยเรียกให้หยุดตรวจ
แต่ว่าไม่ยอมหยุดก็เลยขี่รถไล่ตาม ตั้งแต่ชุมชนมอดินแดงผ่านชุมชนหนองกระจะ
ถนนคู่ขนานทางรถไฟผ่านหมู่บ้านหนองน้อย ซึ่งคาดว่าคนร้ายช่วงนั้นคงจวนตัว
ก็เลยชักปืนลูกซองยิงใส่สิบดนตรีอัฐพลกระสุนเข้าใบหน้าพอดี
รวมเจ็ดรูด้วยกัน บาดเจ็บสาหัสแล้วก็เสียชีวิต
ล่าสุดตำรวจภูทรจังหวัดนครราชศรีมานะครับแล้วก็สืบสวนภาคสามด้วย
ลงพื้นที่มาตรวจสอบภาพจากกล้องวงจรปิดในจุดต่างเพิ่มเติมนะครับ
เพื่อหาร่องรอยของคนร้ายที่หน้าอบตปากช่องด้วยนะฮะ
แล้วก็ได้ภาพนี้มานะครับพบว่าคนร้ายขี่รถมาคนเดียวนะฮะ
นะจะเป็นสีเข้มเพราะว่าภาพมันเป็นช่วงตอนกลางคืนนะครับ
ขี่ผ่านหน้าอบตปากช่องไปไปถึงวงเวียนต้นไม้แล้วเลี้ยวขวานะฮะ
ซึ่งถ้าจะไปไล่กล้องตามเส้นทางแล้วก็ตามบ้านเรือนชาวบ้านต่อเนี่ย
ก็อาจจะเห็นว่าคนร้ายเนี่ยหนีไปทางไหนต่อเดี๋ยวต้องไปดูนะครับ

โศกสำนักงานตำรวจแห่งชาติพลโนตรีอาชญนไกรทองเปิดเผยว่า
ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติสั่งการด่วนให้เร่งติดตามตัวคนร้ายมาดำเนินคดีให้ได้โดยเร็วที่สุด
เพราะถือว่าเป็นการกระทำที่อุกอาจมากไม่เกรงกลัวกฎหมาย
ยืนยันว่าคดีนี้พบตรให้ความสำคัญนะครับ
แล้วกำชับมาตั้งแต่เมื่อคืนที่ทราบเหตุ

พร้อมกับแสดงความเสียใจไปยังครอบครัวของตำรวจที่เสียชีวิตแล้ว
ถือว่าสิบตำรวจรีอัตภพลปฏิบัติหน้าที่ด้วยความกล้าหาร
เป็นการสูญเสียตำรวจน้ำดี
เดี๋ยวจะดูแลเรื่องของสวัสดิการสิทธิประโยชน์ต่างให้อย่างเต็มที่
ขณะเดียวกันสมาคมสิทธิ์เก่านักเรียนโรงเรียนปากช่อง
ต่อการจากไปของสิบตำรวจรีอัฐพลด้วย
เพราะว่าเป็นสิทธิ์เก่าของโรงเรียนปากช่องนะฮะ

ซึ่งเป็นการเสียชีวิตในขณะปฏิบัติหน้าที่นะครับ
คุณแม่ของสิบดนตรีอัฐพล
วันนี้มาให้ข้อมูลเพิ่มเติมกับตำรวจนะครับ
คุณแม่บอกว่า ยังทำใจไม่ได้นะฮะ ทั้งเสียใจ แล้วก็
รู้สึกมันเหน็ดเหนื่อยไปหมดจิตใจมันห่อเหี่ยวไปหมด กับการจากไปของลูก
อาชีพตำรวจเป็นอาชีพที่ลูกชายไฟฝันมาตลอด

แล้วลูกก็เป็นเสาหลักของครอบครัว
วันพรุ่งนี้คุณแม่จะไปรับศพลูกชายนะครับ
นำไปตั้งบำเพ็ญกุศลที่วัดโปร่งกระสัง